มาต่อเนื่องกันที่เรื่องของนี่ครับ
ความคืบหน้าการปรับปรุงพื้นที่ของ
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคุณ

ว่าจะเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการได้นะครับ

นักท่องเที่ยวก็ยังแห่ไปกราบไหว้สาร
เจ้าแม่นางนอนกันอย่างคึกคักเลย

เชื่อได้เลยแหละว่าปีใหม่คนคงแน่น

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ

ไปด้วยนักท่องเที่ยวที่แห่ไปเที่ยวชมพื้นที่
เฉลี่ยวันละกว่า สามพัน คนนะคุณ

ยังไม่เปิดให้เที่ยวชมอย่างเป็นทางการนะครับ
แต่นักท่องเที่ยวก็ไปกราบไหว้สารเจ้าแม่นางนอนที่หน้าปากถ้ำ
พร้อมกับถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก
หลายท่านก็เฉง้อชะแง้มองไปในถ้ำ

ส่วนบริเวณสระมรกฏสวยสดงดงามแบบเมื่อสักครู่นี้

ช่วงนี้น้ำใสสะอาดเป็นสีเขียวมรกฏนะครับ
แล้วก็ปิดปรับปรุงบริเวณโดยรอบมานานกว่า ห้า เดือน
หัวหน้าวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
นายกวีประสมพลนะครับหัวหน้ากวีก็บอกว่า
สระมรกฏน่าจะเปิดให้เข้าเที่ยวชมได้ก่อนวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้
โดยการปรับปรุงพื้นที่ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ
เราจะทำเป็นลักษณะคล้ายว่าเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลย
มันยังมีแผ่นเพลตหินแผ่นใหญ่อยู่นะ
แผ่นเพจตอนนี้เนี่ยจะทำทั้งหมดประมาณสี่สิบแผ่นก้อนใหญ่ๆ
ให้ให้นักท่องเที่ยวเดินนะเต็มพื้นที่เลยนะครับส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นไม้เทียมเพื่อ ไม้เทียมหินเพื่อให้นักท่องเที่ยวมานั่งพักผ่อนที่นี่

ก็คาดว่าประมาณสัก ก่อนเชียงรายเกมเนี่ยฮะเราน่าจะเสร็จนะครับ
น่าจะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะ

ส่วนที่บริเวณสาราอนุสรสถานแล้วก็ที่ตั้งหุ่นจ่าแซมนะครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังก่อสร้างตัวอาคารด้วยไม้อยู่อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
ขณะนี้มีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละเจ็ดสิบแล้วคาดว่าอีกสองเดือนในเดือนอะไรฮะปลายเดือนตุลาและพฤศจิกาธันวา
นะครับก็จะแล้วเสร็จและทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็เตรียมจัดบอร์ดนิทรรศการภารกิจกู้ภัย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าไว้ณแห่งนี้ด้วยนะครับ